ที่นครนายกนะครับมีสองพี่น้องพายเรือออกไปหาปลานะฮะพี่ชายเขาก็ดำลงไป
จะไปใช้ปืนยิงปลาใต้น้ำเขามีปืนที่ยิงปลาอะไรพวกนี้นะครับ
ปรากฏว่าไปเจอวัตถุบางอย่างฮะก็เลยหยิบขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ
หยิบขึ้นมาให้น้องช่วยดูโอ้โหดูไปดูมาแทบช็อก ระเบิด
แล้วก็เอาไปผูกเอาไว้ในน้ำไม่ให้มันมันลอยหนีไปแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
นี่เห็นไหมถ้าเราเจอเราก็คิดว่าหัวปลี จริงเรามองไม่ออก แต่คนเจอเขาก็เก่งนะ
ยังกล้าเออเอาไปผูกไว้อะไรไว้เป็นห่วงคนอื่นกลัวอันตราย เขาอาจจะคิดว่าหัวปลีทีแรก
ทำไมมันหนักจัง อันนี้ระเบิดนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ ไม่ใช่แล้ว
เป็นแม่น้ำนครนายกพื้นที่หมู่แปดตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะ
ชาวบ้านไปดำน้ำยิงปลาเจอระเบิดใต้น้ำใต้น้ำเนี่ยลึกไปสี่ห้าเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดชนิดคอหกศูนย์นะครับ
ชาวบ้านใช้เชือกผูกเอาไว้ใต้กอไผ่นะฮะที่ริมแม่น้ำนะครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาตรวจสอบเป็นสภาพเก่าแล้วสนิมเกาะแล้วนะฮะ
ไม่พร้อมใช้งานล่ะโชคดีคือไม่พร้อมใช้งาน
ท่านผู้ชมเจอจะไปอย่างนี้ไม่ได้นะฮะจะไปผูกเชือกอะไรพวกนี้คือต้องระวัง
คือทางที่ดีก็คืออย่าไปหยิบหรือว่าวางไว้ตรงไหนก็ได้ถ้าหยิบมาแล้วเนี่ย
คือจำพิกัดเอาไว้แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่า
นี่นะฮะนายยอดรักเที่ยงอยู่อายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนเจอนะครับ
บอกว่าไปกับพี่ชายพายเรือไปหาปลาในแม่น้ำนครนายก
มาถึงบริเวณกระชังเลี้ยงปลาพี่ชายก็ดำน้ำลงไปจับปลาแล้วก็ยิงปลาใต้น้ำ
ก็ไปเจออะไรบางอย่างในโครนใต้น้ำทีแรกคิดว่าเป็นปลาบู
ก็จับขึ้นมาต้องตกใจฮะเพราะว่าน้องชายเนี่ยเห็นเหมือนกัน
คือแบบแทบพลัดตกเรือเพราะว่าที่ขึ้นมาไม่ใช่ปลาบู
มันคือระเบิด ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่ามัน

พอตั้งสติได้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปไว้ก่อน
แล้วเอาเชือกผูกไว้ผูกแล้วก็ถ่วงไว้ใต้น้ำ
ที่แถวใต้กอไผ่ฝั่งตรงข้ามกระชังปลา
แล้วก็ไปแจ้งกำนันกำนันก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
มาหายิงปลาใต้น้ำ
แล้วบังเอิญไปเจออะไรไม่รู้ดำ
แล้วพี่ขึ้นมาถามว่าอุ๊ดเจออะไรไม่รู้ดำ
ผมบอกให้พี่ไปหยิบขึ้นมาเลยพี่
เดี๋ยวพี่เขาดำลงไปไปหยิบขึ้นมา
ผมก็ตกใจเกือบหงายท้องตกน้ำแล้วครับ

เขาก็เอาไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ
เอาไว้ห่างครับผูกเชือกผูกไว้

คือบางทีอยู่ในน้ำแล้วน้ำหนักไงน้ำน้ำหนักน้ำมันพยุงน้ำหนักของตัวเหล็กระเบิดเอาไว้ไง

พอขึ้นมาแล้วถึงชูถึงเห็นว่ามันหนักเป็นเหล็กไง

ระยะทำลายล้างรัศมีประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร
โชคดีที่ระเบิดสภาพเก่าสนิมเกาะเต็มทั้งลูก
เสื่อมสภาพไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
สันนิษฐานว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นหรือชาวบ้านเนี่ยแหละ
ที่เอาไปโยนทิ้งน้ำไว้ในช่วงมีการกวาดล้างอาทยากรรม

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปแล้วเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเอาไปทำลายก่อน
ว่ามันใช้ไม่ได้จริงเนี่ยฮะ